คือเขาก็จัดให้เป็นพื้นที่ยังเล่นน้ำอยู่นั่นแหละครับ
ปรากฏว่ามีเหตุยิงกันหน้าผับนี้เลยนะครับ
แล้วไปดูตอนที่คนพยายามจะหนีตายกันออกจากผับนี้นะฮะ
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงจังหวะเนี่ยที่นักเที่ยวคนอื่นๆเนี่ยได้ยินเสียงนะ
เสียงเขาสาดกระสุนกันอยู่ตรงไกลหน่อยนะฮะ
นักเที่ยวคนอื่นก็กลัวนะฮะพยายามที่จะออกจากผับแห่งนี้นะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะฮะที่มีการถ่ายกันได้นะครับ

จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่านักเที่ยวส่วนใหญ่ยังอยู่ในอาการตกใจเนี่ยนะฮะ
บางคนต้องนั่งยองนะฮะหลบครับ

บางคนก็พยายามจะเดินหนีออกมาด้านนอกครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ตำรวจสนมักกษันเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
หลายต่อหลายวันเนี่ยนะฮะเพราะเขาก็ร้านดังเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตรงนี้ ลานข้างหน้าเขาใช้เป็นพื้นที่ในการจัดงานสงกราน
พบว่าคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวก็พยายามจะหนีตาย
ถังน้ำล้มคว่ำกระจัดกระจายไปหมดโต๊ะเต๊ะบางโต๊ะก็ล้มเหมือนกันนะครับ
บนพื้นถนนอันนี้เจ้าหน้าที่ต้องเอาแก้วไปครอบไว้ก่อน
เพราะเป็นปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่คุณ
ปลอกนะฮะ ยิงหลายนัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยคุณสี่คน
มีคนบาดเจ็บในสี่คนเป็นคนที่ถูกลุกหลงนะ
ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวกับเขาเลยนะฮะ
หลบกระสุนปืนอีกสี่รายรวมแล้วมีผู้บาดเจ็บเนี่ย
จำนวนทั้งสิ้นแปดรายนะฮะ
เพราะว่ามีที่โดนอะไรนะกระสุนด้วย
โดนลูกหลง โดนลูกหลงด้วยแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ล้มด้วยนะฮะ
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ เล่าให้ฟังแบบนี้คุณ
คนที่อยู่เหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่าเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินเข้ามาหาชายที่อยู่ภายในงาน แล้วก็เกิดมีเรื่องชกต่อยกัน
จากนั้นผู้ก่อเหตุคุณได้ชักอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ยิงลงพื้นหลายสิบนัดเขาบอกแบบนี้
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจสามารถคุมตัวไว้ได้นะครับแล้วก็คุมตัวเนี่ย
ไปสอบสวนที่สนมักกะสัน คุณผู้ชมฮะปรากฏว่า
บรรยากาศเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ดูนะครับ
ลงพื้นที่ไปดูเหมือนกันนะฮะจุดที่มีการยิงกัน
แล้วก็สรุปแล้วนะครับมีคนบาดเจ็บเนี่ยนะคุณ เจ็ดราย

เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจรักษานะครับ
อกจากนี้ทางตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ

สองคน นำตัวมาสอบปากคำที่สอนอนะฮะยอมรับสาภาพนะครับว่าใช้ปืนเนี่ย ยิง
แต่ว่าเขาบอกเขายิงลงพื้นเพราะมีเรื่องกับคนในงาน
ก็โดนแจ้งข้อหาแล้วฮะพรบออาวุธปืนแล้วก็ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
จริงมีคลิปเยอะเหมือนกันนะคุณนะที่ทั้งเจ้าหน้าที่ถ่ายได้
แล้วก็มีนักเที่ยวเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ